มาพูดคุยกับนักแสดงตลกคนนี้กันหน่อยแล้วกัน

เออนะคะเคลียร์ประเด็นข่าวลือค่ะ

เขาเกาเหลาเขาทะเลาะกับน้องชาย

กระแสข่าวนี้มีมาตลอดเวลาเลยนะ
มาพูดอีกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันว่า

ซึ่งงานนี้ค่ะพี่เจี๊ยบรีบบอกกับน้องรถเบนท

เฮ้ยน้องที่บอกว่าทะเลาะกันพี่น้องทะเลาะกัน

พี่กับแจ๊คเนี่ยไม่เคยไม่ถูกกันนะ

แต่อาจจะเป็นเพราะพี่ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียล

เกิดความห่างกันแต่ว่ายืนยันนะ

ถามสารทุกข์สุขดิบกันตลอดเลย

แจ๊คเชิญยิ้มค่ะน้องชายพี่เจี๊ยบนี่แหละ

กำลังป่วยแล้วก็รักษาตัวอยู่นั้นนะคะ

ตอนนี้อาการก็ยังคงต้องดูแลใกล้ชิดหน่อย

กลับมาติดเชื้อที่ปอดอีกรอบนึงแล้ว
ต้องทานยาอยู่เป็นประจำค่ะ

แล้วก็พาไปหาหมอตรวจสุขภาพ
ยืนยันไม่เคยทิ้งน้องชายแน่นอน
เพราะเรามีกันอยู่แค่สองคนนะคะ ฟังเสียงพี่เจี๊ยบกันหน่อยค่ะ ห่วงสุขภาพน้องก็ห่วงหาหมอให้
ต้องพาน้องไปรักษาก็เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ตลอดล่าสุดก็คือเขากลับมาติดเชื้อที่ปอดอีก แต่ตอนนี้ก็กินยา
ตอนนี้เริ่มหายไปแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มเริ่มจะกลับมาได้แล้วตอนนี้ก็รออย่างเดียวฮะหลายๆรายการที่อยากจะให้น้องมาร่วมด้วยมาทำกับเราอย่างเงี้ยคือสภาพของแจ็คมันยังไม่ไหว
พอขนาดมาทำงานขนาดนี้ รออีกสักหน่อยหนึ่งให้เขาฟื้นตัวกว่านี้ก็คงจะกลับมาเหมือนเดิม เรามีกันอยู่แค่นี้เราจะต้องให้กำลังใจกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ เออพี่ น้องเขาไม่ทิ้งกันอยู่แล้วคุณผู้ ชม่ ค่ะ ค่ะ ใช
ขภาพแข็ง แรง ในเร็ววันนะจะได้กลับมาสร้างเสียง หัวเราะให้เราอีก ครั้งหนึ่ง ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ เขาทำ ธุรกิจ อยู่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่นะคะ มี น้ำส้มแท้เลยที่คุณหญิง เขาทำเองนะคะรวมไปถึงมีไอศกรีมด้วยเนี่ย ค่ะ คือถึงแม้ว่าเจ็บป่วย ถึง แม้ว่าจะแบบว่าไม่สบาย หรือว่า แบบ พี่แจ๊คกับพี่หญิงเนี่ยถ้า คุณไป ตามงานอีเวนต์ต่างๆนะ ที่เขาขายองค์อาหารอย่างเงี้ยคุณไปอุดหนุนเขาได้นะเขา ขาย น้ำส้มใช่ไหม อ่า ค่ะ อืมค่ะจ้ะ นี่ อืม อ่า อืม อะพูดง่ายๆคือแบบยากจนอะไรเงี้ย เขาก็ยังสู้ชีวิต อะ
อยู่นะ ใช่เขาก็ยังทำมาหากินนะคุณผู้ชมนะดูเขาไว้ให้เป็นแรงบันดาลใจใครที่คิดว่าโอ้ชีวิตฉันท้อแท้
ดูคู่นี้ไว้ค่ะเขาไม่ปล่อยมือกัน

เรื่องทำมาหากินก็ว่านะก็สู้กันต่อไป